ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องที่ชวนงุนงงแปลกใจอยู่เล็กน้อยนะฮะ
สำหรับคอการเมืองหรือว่าสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
เนื่องจากมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง
แต่ว่าท่านเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเข้ามาทำงานเนี่ยนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ใช่ค่ะยี่สิบกว่าวันเองค่ะ นี่ฮะเนี่ยเพิ่งถ่ายรูปหมู่กันตอน
เข้าประชุมคอรมอนัดแรกของคอรมอชุดใหม่ที่บิ๊กตู่ปรับคอรมอฮะ
นายปรีดีดาวฉายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
วันนี้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์
เกี่ยวกับเรื่องการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามตามที่นายปรีดี
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ลงวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือวันพรุ่งนี้
มีรายงานว่าสาเหตุเนี่ย คาดว่ามาจากเรื่องการแต่งตั้งอธิบดีกรมสรรพสามิต
ตามรายงานนะฮะที่เขาอ้างอิงนะบอกว่า คุณปรีดีเนี่ยเขาต้องการคนหนึ่ง
แต่ว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายสันติพร้อมพัฒน์
ก็ต้องการที่จะเสนออีกคนนึงนะมันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้น
นายปรีดีก็เลยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งจริงเท็จอย่างไร
ต้องรอการชี้แจงแถลงไขกันต่อไปนะครับ
วันนี้มีการประชุมคอรมอนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเที่ยงเนี่ย เขาก็สังเกตเห็นที่บริเวณทางเชื่อมระหว่างตึก
สันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลกับตึกไทยคู่ฟ้า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐด้วย
ตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้มนวยการพรรคพลังประชารัฐด้วย

แต่บรรยากาศก็เป็นแบบเคร่งเครียดหน่อยอาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
แต่สุดท้ายคุณปรีดีก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็มีผลอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายปรีดีดาวฉายนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนที่ห้าสิบสามนะครับ
การแต่งตั้งในครั้งนี้ที่เพิ่งปรับคอรมอเนี่ยถือว่าเป็นโคต้าตรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะฮะ
เข้ารับตำแหน่งเมื่อหกสิงหาคมเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
เมื่อสิบสองสิงหาคมถ้านับจากวันถวายสัตว์จนถึงวันที่ลาออกเท่ากับว่านายปรีดีดาวฉาย
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งหมดยี่สิบสองวัน
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า ใครจะมารับไม้ต่อมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนต่อไปนะฮะ ค่ะ